คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
ก็ วันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ใกล้ตัว ครับพี่บอย ใกล้ตัวครับ
ใกล้ตัวเพราะ ว่า ก็ เป็นหนึ่งในสองทีมที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ไกล ขนาดไหน

ก็ถือว่าพวกเขาเจองานที่ยากอยู่แล้ว
ยากเกินไปสำหรับสำหรับเกาหลีใต้อะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ยากนะ แต่ว่า

ไปถึงการแพ้ด้วยลูกโทษ

เราเพิ่งรู้ว่าทีมชาติสเปนตกรอบด้วยลูกโทษ
คือผมคือผมดูสีหน้าของนักเตะทุกคนอะ
ผมดันเดาถูกทุกคนเลยว่ายิงไม่เข้า จริงเหรอ?
คือหน้าคือหน้าของแต่ละคนที่ยิงไม่เข้าอะ
คือเขาไม่มีความมั่นใจเลยพี่
คือไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ตามหรือจะเป็นทางสเปนก็ตาม
โอเคเออคือหลายคนที่แบบอย่างปาโบฟาราเบียอย่างเงี้ย พี่เดาออก
พี่พี่เดาได้ตอนมายาโยชิดะ หน้าเดินมาแบบ อืมเออเหมือนกัน
จ๋องสุดไม่ไม่มีราศีความเป็นกัปตัน เหมือน
บุสเกตเลยบุสเกตก็เป็นเหมือนกันเลย
แล้วอย่างปาโบซาลาเบียเนี่ยก็เหมือนกัน
แล้วปาโบซาลาเบียคืออารมณ์เหมือนกับที่เราเคยคุยเรื่องดาสฟอร์ดกับชาก้า
คือถูกส่งมาเพื่อยิงเหมือนยิงลูกโทษอะ
แล้วในเวลาก็พลาดไปโดนเสารอบหนึ่งใช่ไหมแล้ว
ยิงลูกโทษคนแรกอีกแล้วก็พลาด เออ น่าเศร้าเป็นความฟลุกที่แบบดูใบหน้าแต่ละคนออกอะ
ว่าแต่ละคนไม่มั่นใจที่ แล้วก็ยิงไม่ เข้าเออ ใช่ครับ ประมาณนั้นนะครับ ดวงไม่ได้ โงเห้งไม่ได้ ครับ
นี้เราจะมาคุยเรื่องของทีมชาติ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ตกรอบสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเรียบร้อย นะครับ
ก่อนเริ่มต้องบอกว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
ทั้งสองชาติเคยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกมาก่อน อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกของเอเชียด้วยที่ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ดูบอลกันไม่หนักหนา
แต่มันเป็นเวลาเรียนนะ ศพผมเป็นเวลาเรียนนะ
ข้อดีคือตอนนั้นเหมือนผมดูแลฝั่งห้องคอมพิวเตอร์แล้วห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีทีวี
ผมก็เลยนั่งดูแบบสบายใจเฉิบ

ก็ได้ดูคู่อังกฤษ

ที่แบบเจอบราซิลแล้วก็ได้เห็นการถูกชิปข้ามหัวของ

ซึ่งก็เกิดที่ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นี่แหละ

เหมือนที่พี่ตั๊กบอกครับก็คือเป็นฟุตบอลโลก
ครั้งแรกที่ที่เราไม่ต้อง

แต่ก็ไปตรงกับช่วงเวลาเรียนช่วงเวลาทำงานของใครหลายคน

โรงเรียนก็จะมีแบบอัดเทปเอาไว้เนอะ

บางโรงเรียนใจดีหน่อยก็ให้ดูสดเลย

ในสมัยก่อนเนี่ยครับเวลาที่เขาจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ย

ครั้งแรกของฟุตบอลโลกเลยที่มีเจ้าภาพคู่เป็นโคโฮส
สาเหตุสำคัญจริงมันไม่ต้องเดาอะไรมากครับ
เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ไม่ถูกกัน
ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เขามีความบาดหมางทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ตั้งแต่สมัยก่อนเลยครับตั้งแต่ก่อนยุคตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์นะครับว่ากันง่าย
แต่ผมต้องบอกนิดนึงว่าในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะไม่ใช่แค่สองแล้วนะ
แต่เป็นสามชาติที่เป็นเจ้าภาพเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะมีสามเจ้าภาพ
เป็นสามอเมริกาเหนือ
มีแค่นี้เนาะอเมริกาเหนือมีแค่นี้แหละ
จริงเหนือจริงอาจจะนับแค่อเมริกากับแคนาดา
แต่เม็กซิโกคืออยู่แผ่นดินติดกับอเมริกาทาง ใต้ อ่า จริงๆมันก็เป็นข้อดีครับเพราะว่าการเป็นเจ้าภาพสามประเทศมันคือการถัวเฉลี่ยความรับผิดชอบเรื่องเรื่องของทางการเงินว่ากันว่ากัน ง่ายๆครับคือการมีเจ้าภาพ อ่าก็เลย โดนเหมาไปด้วย โดนรวบไปด้วยอ่าอืมอืม

แจกจ่ายแล้วก็สนามก็สนามจะไม่ต้องลำบากมาก
นักอืม โหแต่สนามในอเมริกาอย่างเดียวก็ เจ๋งแล้ว อืม
บางยังไม่แน่ใจว่าเขาใช้สนามอะไรบ้างว่าจะใช้สนามของอเมริกันฟุตบอลหรือเปล่า
อย่างนี้ครับก็จะต้องไปดูอีกทีนึง
ย้อนกลับมาที่เรื่องของ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ
แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองประเทศได้เป็นเจ้าภาพ
แต่ต้องบอกว่ากว่าที่ทั้งสองเนี่ยจะได้จัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกไม่ง่าย
มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ
คืออย่างนี้ครับเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้คือสองประเทศนี้เขาไม่กินเส้นกัน
ทำให้เวลาที่บิดการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ย
มันเลยเป็นการ ขับเขี้ยวหนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ ถึงพลิกถึงขิงมาก

ตีกันยับนะครับโดยตอนนั้นครับมีการยื่นเป็นเจ้าภาพทั้งหมดสามประเทศ
ก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็เม็กซิโก
อ่าเม็กซิโก อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ใช่แล้วเขาเป็นตาอยู่ในการบิดครั้งนั้น
เป็นความจริงอยู่ที่ว่าเม็กซิโกไม่ได้เป็นตัวเต็ง
แต่เม็กซิโกก็รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดสองประเทศเนี่ยมันมีปัญหากันมาก

ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงด้วยนะครับ

คือสาเหตุที่ที่ทั้งสองประเทศเนี่ยได้จัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยกันเนี่ย
ว่าถ้าคุณสองประเทศไม่เป็นเจ้าภาพร่วมอะ ก็ไม่ต้องเป็นทั้งคู่เลย อืม อืม
มันทำให้ไปอยู่กับเม็กซิโกแบบมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
แล้วก็พยายามทำให้สองประเทศนี้เขามีสารสัมพันธ์อันดีมากขึ้น
อย่างน้อยก็นิดนึงก็ยังดีนะครับ

แต่ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมันก็แบบเหมือนที่บอกไปก็คือ
อยากจะเป็นเจ้าภาพหนึ่งเดียวเท่านั้น
ก็ยื่นคำขาดไปครับก็เจอไม้นี้ก็สุดท้ายก็ทั้งสองประเทศก็ต้องยอมแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่

โดยการประกาศเป็นเจ้าภาพร่วมกันของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ก็คือ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็นานนะครับ อืม
ซึ่งจริงๆถ้าใครสมัยนั้นถ้าใครโตทันเนี่ยเราได้ดูกัปตันซึบาสะ เขามีการพูดถึงเรื่องของการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยนะ อืม
คือตอนนั้นผมเล่านิดนึงอันนี้ถือว่าเป็นแบบเรียกว่าเป็นโอตาคุนึกสุบาสะนะครับ
ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยสุบาสะกำลังจะเดินทางไปที่บราซิลถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วมันมีนักเตะที่ชื่อว่าอาโออิชินโงอืมอ่าอาโออิชินโงเนี่ยไปหาซุบาสะแล้ว
แล้วสุภาษาก็โยนเหรียญสามเหรียญคือเหรียญสหรัฐอเมริกาปีเก้าสี่เหรียญฟรังของฝรั่งเศส
แล้วก็เหรียญเยนของญี่ปุ่นให้กับอาอิชินโง อาอิชินโงก็คือในตอนหลังเขาจะเป็นนักเตะของอินเตอร์มิลาน
แต่ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยที่เขาเคยไปสู้กับนันคัตสึของสุบาสะมาแล้วแล้วสุบาสะจำนักเตะคนนี้ได้ว่าคนเนี้ยเล่นเก่งที่สุดในทีมอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เออ อืม
แล้วไออัลชินโงเนี่ยมีฉายาในอิตาลีว่าเจ้าชาย พระอาทิตย์ผ่านตลอดอะไรประมาณนี้
ย้อนกลับไปก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี
ยังไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสฟุตบอลโลก
แล้วก็ปีเก้าแปดเป็นครั้งแรกของญี่ปุ่น

ในการเป็นขาประจำของฟุตบอลโลก

พวกเขาก็ไปเล่นฟุตบอลโลก

เก้าห้าสี่ แล้วก็เริ่มไปเป็น
ขาประจำของฟุตบอลโลกตอนปีเก้าหกเอ่อปี

แต่ก็ต้องถอนตัวออกมาเพราะว่าอยู่ในช่วงของสงครามโลก

แล้วก็พอฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยญี่ปุ่น
นั่นแหละ อ๋อ นะครับ

ไม่ค่อยอยากจับมือเท่าไหร่นะครับ

มันยังมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายที่

สำคัญด้วยก็คือเรื่องของชื่อ

ต่างก็ต้องการชื่อนำหน้าใช่ไหม
ทั้งคู่แน่นอนคือมีทั้งคู่ คือ

โดยที่ นัดเปิดสนามเนี่ยก็จะเตะที่เกาหลีใต้
แล้วก็นัดชิงเตะที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นสนามที่สร้างมาเพื่อฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยเฉพาะ

เริ่มสร้างในช่วงปลายปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
เสร็จในช่วงปีสองพันหนึ่งนะครับ
ใช้งบประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งก็เป็นสนามใหม่ที่เพิ่งสร้างเหมือนกันนะครับ
ปัจจุบันสนามเนี่ยเป็นสนามที่ทีมชาติญี่ปุ่นใช้งานเวลาเล่นเป็นทีมเย่า

เป็นหนึ่งในหนึ่งในกรุ๊ปของ ทีมอันยิ่งใหญ่ทีมนี้
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกแวะไปแซะเขานะ
เพราะว่า มันเป็นสนามใหม่นะครับ
แต่ว่า ระยะเวลาการจัดนัดชิงเนี่ย

ซึ่งเป็นการแข่งขันก่อนที่จะเริ่มฟุตบอลโลกหนึ่งปี
ก็เหมือนเป็นทวนาเมนต์ที่ทดลอง
เป็นการทดลองว่าโอเคถ้าเกิดมันฝนตกเนี่ย
มันมีปัญหาน้ำท่วมขังจริง นะครับ

อย่างนี้มันจะซ้ำลอยในฟุตบอลโลกหรือเปล่า
การเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกให้เร็วขึ้น
เพื่อที่จะหนีฤดูฝนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
โดยที่จะเริ่มคิกออฟ ในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม

คือจบฟุตบอลลีกแป๊บนึงคือเตะฟุตบอลโลกเลย
แล้วก็นัดชิงเนี่ยเตะในวันที่สามสิบมิถุนายน
ซึ่งมันอยู่ในช่วงปลายของหน้าฝนแล้ว
ซึ่งมันอาจจะไม่มีฝนตกก็ได้ก็รอดไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ทำให้ฟุตบอลโลกปีสองพันสองเนี่ยกลายเป็นทวนาเมนต์ที่แข่งเร็วกว่าฟุตบอลโลกก่อนหน้านี้
ปกติจะแข่งช้ากว่านี้ประมาณเดือนหกเพิ่งเริ่มอะไรอย่างนี้
แต่นี่คือมาซัดตั้งแต่วันสุดท้ายของเดือนห้าเลยนะครับ
แม้ว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้จะขึ้นชื่อเรื่องของรถไฟใช่ไหมครับ
แต่ว่าการที่มันเตะสองประเทศ
ขนส่งมวลชนที่จะต้องเชื่อมระหว่างสองประเทศเนี่ยมันจะต้องพร้อมเหมือนกัน
แต่ก็สุดท้ายก็ทันการทุกอย่างเสร็จสิ้นไม่มีปัญหาอะไร
รวมถึงสนามใหม่ที่ทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่นสร้างก็ก็ปราศจากข้อปัญหานะครับ อืม

คราวนี้เป็นเรื่องของความเจ็บแค้นของแฟนบอลโดยเฉพาะแฟนบอลเกาหลีใต้
คือเกาหลีใต้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องเป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวอะครับ
ทำให้ในเกมนัดเปิดสนามฟุตบอลโลกสองพันสองซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างฝรั่งเศสกับเซเนกัลเนี่ย

เรื่องมันเก่าไปแล้วเรื่องมันเก่าแล้ว เออเรื่องมันเก่าแล้วแต่แบบก็ก็ยังเอียงวะอยู่อะ เอียงวะอยู่ เอียงวะอยู่

นอกจากนั้นครับ
เรื่องของบรรยากาศระหว่างแฟนบอลเกาหลีใต้กับแฟนบอลญี่ปุ่น
อันนี้ค่อนข้างที่จะมีความคึกคักที่แตกต่างกัน

คือเรียกว่าไปที่ไหนในเกาหลีใต้ก็จะเห็นทุกคนใส่เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดงก็คือเสื้อเย่าของทีมชาติเกาหลีใต้
ซึ่งปกติมันต้องบอกก่อนว่ายุคนั้นยี่สิบปีที่แล้ว

ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้มีผู้เล่นจากเกาหลีใต้
ไปเล่นที่ยุโรปมากนัก

มันไม่เหมือนตอนนี้ที่อย่างซอนเฮืองมิน
เพราะฉะนั้นแปลว่ายี่สิบปีที่แล้วที่พี่บอยพูดเนี่ย
จริงในภาษาอังกฤษเขาใช้แบบเป็นเหมือนทะเลเพลิง
ก็คือแบบเดินไปไหนก็มีแต่สีเสื้อสีแดงอะ

แล้วเรียกว่าบรรยากาศความคึกคักเนี่ยทั้งก่อนเกมหลังเกมเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเต็มที่ครับ

ปีนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเขาทะลุไปถึงรอบสี่ทีมสุดท้าย
ซึ่งตามปกติแล้วเกาหลีใต้จะตกรอบแรก
ใช่แต่มีแต่เนอะแต่เดี๋ยวจะไว้พูดว่าเรื่องอะไรแต่ผมว่าแฟนบอลคงรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
คนที่ดูคนที่เกิดทันดูปีนั้นก็คงจะจำได้
ยิ่งใครเชียร์อิตาลีใครเชียร์สเปนเนี่ย อืม คึ่มเลย
ฮึ่มเลยเนี่ยแค้นขึ้นมาเลยใช่ครับนะครับอ่าต่อ
ส่วนทางแฟนบอลญี่ปุ่นจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับของเกาหลีใต้
คือญี่ปุ่นเนี่ย ต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ดีที่สุดในในทวนาเมนต์นั้นเลยก็คือการตกรอบ
เพราะว่าตอนปีเก้าแปดพวกเขาตกรอบแรกผมจำไม่ผิดเนี่ยญี่ปุ่นตอนปีเก้าแปดเล่นดีมากนะ
คือพวกเขาแพ้แค่หนึ่งประตูคือแพ้ทั้งสามเกมก็จริงแต่แพ้นัดละหนึ่งลูก
แล้วผมจำได้ว่าญี่ปุ่นอยู่อาเจนติน่าแล้วอาเจนติน่าชนะญี่ปุ่นได้แค่หนึ่งลูก
อันนี้ก็ มหัศจรรย์มากแล้วนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยเบลเยี่ยมรัสเซียและตูนีเซียนะครับ
รอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ญี่ปุ่นแพ้ก็คือแพ้กับตุรกี
ที่จะเป็นที่สามในโทรเมนต์นั้นก็เรียกว่าแพ้ทีมที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน นะครับ
แต่ว่าปัญหาที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยกระตือลือล้นกับฟุตบอลโลก สองพันสองเนี่ย
มันมีแข่งบ้านตัวเองนะ มันมีประมาณ สองสาม เหตุผลนะครับอันนี้ที่ผมสรุปมาก็คือว่า
เข้าใจป่ะก็คือว่าเหมือนเป็นลานให้ให้คนมาเชียร์บอลมันไม่มีแบบนั้น
ความฟีเวอร์ฟุตบอลโลกไม่มีเลย
คือทุกคนไม่ได้สนใจกับฟุตบอลโลกเลยนะครับ
แล้วก็ไม่มีการลนรงค์ให้เชียร์
หรือใส่เสื้อทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ญี่ปุ่นลงสนาม
คือถ้าเป็นประเทศไทยผมเชื่อว่าถ้าประเทศไทยได้ไปบอลโลกนะ
ผมว่าภาครัฐภาคเอกชนคือแบบสนับสนุนให้แบบใส่เสื้อทีมชาติไทย

แต่ของญี่ปุ่นดูจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็ตามโรงเรียนก็ไม่ได้มีการหยุดเรียนครึ่งวัน
หรือการถ่ายทอดสดให้เด็กญี่ปุ่นได้ดู
ทำให้ความคลึกคลื้นในฟุตบอลโลกของญี่ปุ่นมันเลยไม่คึกคักเมื่อเทียบกับเกาหลีใต้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งของคนญี่ปุ่นด้วย

จริงปัจจุบันก็ยังเป็นก็ยังเป็นกีฬาอื่น
ก็คืออย่างเบสบอลเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของญี่ปุ่น
แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับฟุตบอลโลกเนี่ย
ทำให้คนก็เลยเหมือนไปแห่ดูเบสบอลซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติมากกว่าฟุตบอล
ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าที่เรารู้สึกว่าเหมือนบอลญี่ปุ่นมันบูมอะ
เพราะว่าโอเคนักเตะไทยมันไป ยุคนี้เนาะมันไปค้าแข้งญี่ปุ่นกัน เยอะ
มันก็เลยดูบูมจริงมันก็เป็นมันก็ทรงมาอย่างนี้ตลอด
ทรงใหม่อะ อืม อืม

แล้วก็พี่มุ้ยพี่มุ้ยเราได้ลงเล่นแล้วก็

บูมขึ้นมาในประเทศเราด้วย

เรื่องเจลีเพราะจริงช่วงก่อนนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบ
มีนักเตะที่เป็นนักเตะดังในอดีต

แต่ถ้าดูแมทที่แมทล่าสุดที่ดู

เตะญี่ปุ่นไม่ธรรมดานะ
อยู่บุนเดสลีกาทั่วหน้าเลย ปีนี้คือแบบเรา

แต่จริงคือเขาคือตัวหลักอาเซนอนเลยนะ ยุคนี้ ใช่ใช่เหมือนจริงๆตอนที่เล่นกับ
เซนอนเขาก็ปีเนี้ยซีซั่นเนี้ยเหมือนไม่ค่อยฟิต อืมไม่ค่อยฟิต

ทีมชาติญี่ปุ่นในเวลานั้นอยู่ภายใต้การคุมทีมของพ่อมดขาวฟิลิปชุสซีเย่ เป็นคนฝรั่งเศส
หลังจากนั้นก็คือฟุตบอลโลกของญี่ปุ่นก็รุดหน้าไปเรื่อยแล้วก็มีเรื่องตลกนิดนึง
หลังจากปีสองพันสองเป็นต้นมาญี่ปุ่นจะตกรอบแรกกับรอบสิบหกทีมสลับกัน
คือ สองพันหก ตกรอบแรก

เข้ารอบสองแต่สองพันยี่สิบสองตกรอบสอง
เป็นการทำลายสถิติที่เคยตลกไปเรียบร้อยแล้ว
กลับมาที่เกาหลีใต้บ้างครับเกาหลีใต้ตอนนั้นก็อยู่ภายใต้การ บริหารของกุญสือชื่อกล้องโลก
นะครับก็คือกุสฮิดดิ้ง
ก่อนหน้าที่จะมาคุมเกาหลีใต้เขาเคยผ่านการคุมทีมเนเธอร์แลนด์
ในช่วงปีเก้าห้าจนถึงเก้าแปดก็คือฟุตบอลโลกปีเก้าแปดก็คือกู๊ดฟิดดิ้งนี่แหละ
แล้วก็เคยคุมเรอัลมาดริดช่วงหลังจบฟุตบอลโลก๑ปี
เก้าแปดเก้าเก้า นะครับแล้วก็มาคุมเกาหลีใต้นี่แหละ

กล่าวคือก็คือการปลูกฝังให้นักเตะของเกาหลีใต้เนี่ยมองโลกในแง่ดีของการเล่นฟุตบอล นะครับ
แล้วก็มีความ พัฒนาระบบเยาวชนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ อืม
แล้วก็ ให้นักเตะที่มากประสบการณ์ มาช่วยประคองน้องในชุดปี สองพันสอง
ยิ่งเหมาะและยิ่ง มาก่อนการมาก่อนการนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มาก่อนการนะเนี่ย
เหมือนที่ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลคงจะรู้จักกันดีก็คือว่าเหตุการณ์ในสองพันสองของเกาหลีใต้เนี่ยมันมัน
มันมีสิ่งที่ไม่น่าพิสมัยหนึ่งเรื่องนะครับก็คือว่า
มันเป็นการไปถึงอันดับสี่ที่ ไม่ค่อยจะ ไม่โปร่งใส

มันจะเรียกว่าไม่โปร่งใสก็ไม่เชิงซะทีเดียว
เป็นคำคอลหาว่า มันเป็นคำคอรหาที่ทำให้การการได้ที่สี่ของเกาหลีใต้เนี่ยไม่สง่างาม

ด้วยความที่อย่างที่บอกครับมันมันค้านสายตา
ค้านสายตาเกินไปแล้วมันค้านสองรอบ
ใน การเจอกับอิตาลี
วันนั้นผู้ตัดสินที่ตัดสินในคู่อิตาลีกับเกาหลีใต้
ชื่อว่าไบรอนโมเรโน
ซึ่งเขาคนนี้ก็ตัดสินได้แบบน่ากังขาใจในหลายประเด็นเลย
คือจังหวะที่ควรจะเป่าฟาวให้กับอิตาลีก็ไม่เป่า จังหวะที่ควรจะให้ใบเหลืองก็ให้แค่ฟาว จังหวะที่ควรจะให้ใบแดงเกาหลีใต้ก็ให้แค่ใบเหลือง
ซึ่งแบบมันเหมือนมันเหมือนลดไปทีละขั้นอะจังหวะที่แบบควรจะให้ก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจานโดนสั่งมาว่า ลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งเออไม่รู้เหมือนเออลบหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ็นลบหนึ่ง ได้อะไรก็ลบหนึ่งแล้วกัน ใช่สุดท้ายก็คืออิตาลีก็ถูกตีเสมอ
แล้วก็มีการแจกใบเหลืองที่สองให้กับฟานเชสโกตติด้วยเพราะว่ากรรมการคนนี้
ไบรอนโมเรโนมองว่าตอติพุ่งล้ม แล้วก็เกาหลีใต้ก็ไปแพ้ อืม
ชนะอิตาลีในช่วงต่อเวลาพิเศษ ที่ตอนนั้นเรียกว่ากด Golden Goal ยิงแล้วจบ เลย อืม อ่า คือจริงๆแล้ว
ยิงแล้วก็คือแพ้เลย น็อกเลย อืม ใช่โดยคนที่ยิงประตูก็คืออานจุงวาน อันนี้ฟุตโนตนิดนึงก็คืออานจุงวานเนี่ย
ตอนนั้นเขาสังกัดเปรูจา อิตาลี แล้วก็วัน ที่ อ่าก็อยู่ในอิตาลี เล่นอยู่ในอิตาลีด้วย โห กลับไปเตะยังไงเนี่ย
ใช่แล้ววันที่เขายิงอิตาลีตกรอบเนี่ยประธานสโมสรเปรูจาก็ยกเลิกสัญญาเลย
จริงเหรอ ใช่ ใช่แต่ คนอิตาลีไม่คิดว่าสิ่งที่ประธานเปรูจาทำมันเป็นวีรบุรุษนะ เขาด่าด้วยซ้ำว่า คุณแพ้แล้วพานอะคุณอืม ก็ก็คนด่า
คุณทำอย่างนี้เว้ย เออมันไม่มันมันก็ไม่มันก็ไม่สง่างามจริง

มันทั้งเกมมันมาจากความไม่สง่างามอะไรก็ตามแต่ตอนนี้มันคือประตูที่แฟร์นะ ใช่ใช่เขาไม่ได้มีการ ทำไม่ดีในการยิงประตูนี้แน่ ถูก แล้วอาจูวานไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆ แล้วทำไมคุณถึงไปยกเลิกสัญญา

บรรดาสื่อหรือแบบคนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลก็ด่าประธานสโมสรเปรูเจ้า

แล้วก็เลยมีความพยายามที่ประธานสโมสรเปรูจาก็ขอโทษแล้วพยายามจะกลับมาเซ็นสัญญา
แต่ทางอาจุวานบอกว่ากูไม่ไปแล้ว

มันไม่เกี่ยวอะ ใช่ใช่นั่นแหละครับ ส่วนรอบต่อมาก็เป็นสเปน
สเปนก็เจอความโชคร้ายจากการตัดสินของกรรมการ กรรมการที่ตัดสินในเกมวันนั้น
ประตูที่สเปนควรได้ก็ โดนริบเออใช้คำว่าโดน โดนริบ
บางลูกก็บอกว่าออกหลังไปแล้วเออก็ตลกดีครับ
สุดท้ายก็สเปนยิงประตูไม่ได้
ยิงประตูได้แต่ไม่ได้ ยิงประตูได้แต่ไม่ได้ เออใช่
คราวนี้ก็ไปแพ้ที่ลูกโทษเหมือนเดิม เหมือนปีสองพันยี่สิบสองเลย อ่าก็ไปแพ้ลูกโทษเออ
ปีกลับมาอีกครั้งแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึง
ถ้าพูดถึงว่าโอเคไอ้ประตูที่ได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องไป
แต่สุดท้ายมันมาดีกากับลูกโทษ

ทุกอย่างทุกอย่างมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยทั้งนั้นเลย
มันไม่ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยมันกังขา

ทั้งที่แบบลูกโทษนี่มันน่าจะมีคะแนนช่วยน้อยที่สุด
แล้ว แต่แต่ก็ถ้าพูดถึงลูกโทษก็นี่ก็เขาเลยเป็นข้ออ้างให้สเปนก็คือก็บ้านเขาอะ
มันก็เรื่องสภาพความกดดันนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับ
ส่วนสองเกมที่เหลือของเกาหลีใต้ก็คือการพบกับเยอรมนีกับตุรกีก็ไม่มีปฏิหารใด
นะครับ ปฏิหารไม่ได้แล้วล่ะ ปฏิหารมาสองรอบแบบค้านสายตาอย่างนี้

สองพันสอง แต่จริงตุรกีดูก็พอจะสู้ได้นะ
พอคิดว่าตอนนั้นอะตอนนั้นที่เราดูอยู่ก็คิดว่าเอ้ย

แต่จริงเยอรมันทวนาเมนต์นั้นเล่นแย่นะ

มันไม่สง่างามมันไม่มันไม่มันไม่เคลียร์ มันมี ความคาใจเยอะ
คืออย่างที่บอกเราก็ไม่ได้กล่าวหาว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไร
แต่ว่าทุกคนที่ดูบอลก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันแหละ
เราก็พูดถึงข้อเท็จจริงความรู้สึกจริง
แต่เราไม่มันไม่มีหลักฐานอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้
ต่อให้มันเรื่องจริงเราก็ไม่มีหลักฐานหรือต่อให้มันไม่จริง
แต่ว่ามันคือความรู้สึกที่เราคิดอย่างนั้น

ว่าแบบเฮ้ยมันอย่างนี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือมันเป็นมันดันเป็นทีมที่ห่างชั้นกันมากพี่บอย

มันยังรู้สึก เออเป็นไปได้
แต่อันนี้มันเอาว่ากันตรงว่า

ซีของ ซีของเกาหลีตอนนั้นมันก็ยังไม่ถึง ขนาดนั้น
มันก็เลยยิ่งค้านสายตาเข้าไปแบบโอ้โหนั่นอิตาลีนะ
นั่นสเปนนะ มันแบบ มันโหมันมันยากมันยาก
แต่ว่าถึงแม้ฟุตบอลโลกครั้งนั้นจะแบบค่อนข้างกังขา
แต่สิ่งที่ทุกคนไม่กังขาก็คือฝีเท้าของนักเตะเกาหลีใต้หลายคน
พักชีซองนี่ชัดเจนมาก ใช่ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนเลย
แล้วทีนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมบอกพี่ต้าไว้ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของสนฮึงมิน
ก็คือว่าจากความสำเร็จในการได้อันดับสี่ฟุตบอลโลกเนี่ย มันได้ปลุกกระแสฟุตบอล fever
กับชาวเกาหลีใต้แบบเต็มสูบเลย
เป็นจำนวนมากในเวลาต่อมา
ไม่ว่าจะเป็นอย่างโซนฮึงมินซึ่งตอนนี้ผมว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดของเอเชียตลอดการแล้วนะ
ไม่ว่าจะไปด้วย ยังไม่มียังไม่มีทีท่าว่าใครจะมาล้มเขาได้
มีวังฮีชานที่อยู่วูแฮมตัน
แล้วตอนนี้คนที่ผมคิดว่าเขากำลังมา

คนนี้คือมาแทนใครดูคูลิบารี่แล้วเล่นได้โคตรดีเลย จน
จนมีข่าวว่าหลังจากจบฤดูการเนี่ย
มันมีมันมีข่าวว่าค่าตัวขั้นต่ำในการปล่อยอะ
อยู่ที่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบล้านยูโร
ซึ่งถ้าจะเอาไม่แพงนะ

เพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องการซื้อกองหลังมามายกระดับ

ส่วนแม็กกวายโอเคฟอร์มฟุตบอลโลกดีมากก็จริง

กำลังจะบอกว่าแฮรี่แม็กไกวนี่เขาเขาเหมือนเหมือนคนละคนกับเล่นให้แมนยูอะ

แล้วก็ความกดดันในการใส่เสื้อทีมชาติอังกฤษกับแมนยู

แล้วก็จริงก็ต้องน่าเห็นใจเพราะว่าจริงเวลาเขาพลาดนิดนึง
แบบทั้งที่แบบทุกคนก็พลาดเป็นเรื่องปกติ
แล้วแบบทุกคนแบบจับจ้องเขามากเกินไป
เขาเป็นคอนเทนต์ไปแล้วเป็นนักบอลคอนเทนต์ไปแล้ว
คือบางคนเขาแบบไม่ได้แฟร์กับตัวแม็กกวาย
อันนี้ต้องพูดตรงคือคือหลายคนก็ไม่แฟร์กับแม็กกวาย
คือบางเกมหลายเกมด้วยแม็กควายฟอร์มดีนะ
แต่บางคนคือไปโฟกัสจุดผิดพลาดหนึ่งครั้งแล้วก็แบบ
ด่าอยู่นั่น อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงคือเกมนั้นเขาพลาดครั้งเดียวหรือเปล่า
แล้วเขาเล่นดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งบางทีมันก็ต้องมันก็ต้องมองกลับไปว่าเวลาที่เราดูเขาเล่นเนี่ย
เราเผลอเอาเราเผลอไปเล่นมือถือแล้วเราไม่ได้ดูเขาเล่นในสนามหรือเปล่า
ตาเราไปอยู่ที่มือถือมากเกินไปไหมอะไรอย่างนี้

แต่ทีมชาติเล่นดีจริงต้องยอมรับว่าทีมชาติฟุตบอลโลกครั้งนี้แม็กไกว

มาไงวะ ผมผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมยังแบบเอาไปทำไมวะ
ซึ่งเออมันก็เห็นว่ามันก็เล่นได้เว้ย

แล้วจริงอย่างนักเตะอย่างสนฮึงมินเขาบอกว่า
ถ้าหากฟุตบอลโลกสองพันสองเกาหลีไม่ได้ที่สี่อะ
อาจจะไม่มีตัวเขาทุกวันนี้ก็ได้

เพราะถ้าเกิดฟุตบอลโลกสองพันสองเกาหลีใต้ตกรอบแรกรอบสองเนี่ย

แล้วอย่างซอนฮิมิงเนี่ยที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเขาเขาเรียกอะไรเขาเข้มมาก

ในการที่ คุณพ่อก็ได้รับอิทธิพลจากฟุตบอลโลกขั้นนั้น
มาพุชให้ให้ซนซ้อมจริงจัง

และ โซฟาแล้วกัน
คิดว่าตอนนี้ยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครยังไม่มีใครแล้ว ยังไม่มีใคร
แล้วเท่าที่ดูยังอีกนานกว่าจะมีใคร
ถ้ามีนักเตะระดับสุภาษาแบบ

เพราะอย่างนี้เราดูอย่างญี่ปุ่นตอนนี้ก็มีดีหลายตัว
แต่ก็ยังไม่คิดว่ากว่าจะก้าวไปถึงจุดของ

ไม่ง่ายไม่ง่ายก็แปลกนะจริงๆจริงๆนักเตะญี่ปุ่น ดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่า
ใช่อย่างชินจิคังอาวะก็เล่นได้ไม่ได้ระดับเดียว
แต่ว่ามันก็ไปโดนพักจีซองล้มไปนะ
แล้วก็ตั้งแต่ พระฮีซองก็ไม่มีใครจนมาถึงซอนเนี่ยแหละที่พี่ว่าแบบ
เพราะอย่างอย่างเนมมิ่งที่ที่นากาตะดังที่สุดคือยูโรมา
แล้วเป็นแชมป์เซรีอาหนึ่งสมัย
แต่เขาก็คือเล่นเป็นตัวสำรองของต๊อตติอีกทีนึงนะ

อืม นะก็ก็ว่าไปนะครับ
ก็เป็น ฟุตบอลโลกใน ความทรงจำ ครับ ที่ผมว่าหลายคนน่าจะจำครั้งนี้ได้

ใช่ด้วยความแล้วก็แล้วก็มันมัน
ใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ดีขึ้นสุดอะไรอย่างนี้ด้วย
มันก็มันก็จาก แบบอะฟองเก้าแปดมากระแสมันแรงมาก ใช่
พอมาถึงครั้งต่อจากฟรองก์เก้าแปดมันก็ยังมีเชื้ออยู่ที่ยังแรงอยู่
มันก็เลยทำให้ครั้งนั้นอาจจะมีความทรงจำดีหรือไม่ดีกับใครหลายคน

ก็ควรจะงงเราดูเรายังงงเลยนะครับ
มันก็เป็นเรื่องยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะเพิ่งผ่านมานะ
แม่งยังจำได้แบบ แน่นเลย
ปีมาแล้วนะครับก็ยังจำเหตุการณ์ได้ค่อนข้างดี
ยังจำหน้าของผู้ตัดสินที่แบบหน้าเรียบเฉย
ตอนที่แบบนักเตะอิตาลีไปประท้วงอย่างนี้

ประมาณนี้สำหรับ เอ็กซ์ไทม์ Podcast

แต่เพราะเอิญว่าญี่ปุ่นตกรอบไปซะก่อน

หวังว่าเราตอนเราพูดถึงเนี่ยยังยังคงอยู่ในเส้นทางนะ

จริงถ้าบอกสปอยมันก็รู้ มันไม่ต้อง

มาลุ้นกันว่า ผลงานในฟุตบอลโลกเราจะพูดถึงใคร
ขอดูผลการแข่งขันก่อน
นั่นแหละดูวัดดวงว่า ผลการแข่งขันเข้าทางใครเราจะพูด

แต่ว่ายอดวิวก็ ยอดฟังก็สูงพอสมควรอยู่ นะครับ

เราจะพูดถึงใครในในสองทีมนี้นะครับ

รอบนี้มันก็มีแต่ทีมค่อนข้างใหญ่แล้วล่ะนะครับก็

ก็ เอาจริงก็ไม่ต่าง

ก็มี ก็เหมือนสปอยเขาเลยเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ เราก็

ก็ ลองมาฟังกันดูว่า
อี พี หน้าเราจะพูดถึงใครยังไง

สำหรับอีพีนี้ก็น่าจะล่ำลากันไปเท่านี้
ใน อี พี พิเศษ World Cup History
ที่กำลังจะจบแล้ว อ่ากำลังจะจบแล้ว
เทปต่อไปนี้ใกล้จะรู้แล้วว่าใครจะได้แชมป์ เนาะ อี พี ต่อไป ใช่ใช่ ใช่

ยังใช่ไหม ต้อง อี พี เจ็ดจะรู้
อี พี เจ็ดถึงจะรู้ว่าใครคือแชมป์โลก
คนล่าสุดทีมล่าสุด
แล้วก็ยังฟังเราต่อได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองเหมือนเดิม
ก็ยังอยู่ช่วงเวลาเดิมอยู่
หรือถ้าอยากคอมเมนต์เราง่ายเร็วก็
จะเจอ รายการของเราทุก อี พี
อี พี หน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นสองทีม

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
ราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที